คุณผู้ชมครับมาดูควันหมูปิ้ง
ที่คุณวรพรโปรยเอาไว้ในช่วงที่แล้วนะฮะ

คนผ่านไปผ่านมาก็ตกใจนะครับ
ควันอะไรมันจะเยอะขนาดนี้ฮะ

สาบานได้นี่คือควันจากร้านหมูปิ้ง

ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเขาเอามาโพสต์ไว้ครับ
บอกว่าอยู่ ริมคลองตาหนูมิตรมัยตรี
บางเมืองใหม่ตัวเมืองสมุทรปราการ

คือคนขับรถเขาก็เห็นควันบางที
ก็มามาบดบางทัศนวิสัยนะฮะ

มันลอยไปตกร้านข้าวที่อยู่ใกล้ด้วยไง

ครับผู้ใช้เฟซบุ๊กนะครับ

มีการตั้งคำถามว่าเจอแบบนี้ต้องทำยังไงดี

เล่าบอกว่าเดือดร้อนจากควันหมูปิ้งมานานแล้ว
เขาเนี่ยขายของอยู่ฝั่งตรงข้ามร้านหมูปิ้งเนี่ยนะฮะ
ก็เข้าใจแหละทำมาหากินเหมือนกัน

แล้วร้านพวกร้านข้าวแกงร้านบัวลอย

เท่ามันจะลงไปไงนะครับ

คือถ้าเช้าก็คิดว่าหมอกอะ
แต่จริงไม่ใช่มันเป็นควันหมูปิ้งฮะ
ลองฟังเสียงเจ้าของคลิปหน่อยครับ อันนั้นแล้วแต่เขาแต่ว่ามันมันมันสร้างความเดือดร้อนคือหนึ่งทากะทิมันก็มีควัน พอมีควันพอบางทีไฟลุกเขาก็เอาน้ำที่ใส่ขวดขวดน้ำพลาสติกอะ ฉีดฉีดฉีดฉีดทีนี้ควันมันก็ยิ่งขึ้นถูกไหมฮะมันก็ลอยเข้ามาข้างในตลาดที่
จะมีพวกที่เท่าลอยลอยลอยลอยมา เพราะฝั่งผมเนี่ยก็จะมีร้านที่เขาขายอาหารที่เป็นเป็นอาหารถาดพวกพวกร้านข้าวแกงอะไรพวกเนี้ย แล้วก็มีร้านบัวลอยอะไรพวกเนี้ย มันลงของเขาไง แล้วก็เคยบอกเขาแล้วน้อง เออควบคุมควันหน่อย แต่ทีเนี้ยเขาไม่ยอมแก้ไขเพรอืมาะเนื่องจากผมก็คิดว่าเขาเป็นลูกจ้างเขาจะมีคนจ้างคือ